ตามพี่ยิ่งยงยอดบัวงามไปเลยดีกว่าค่ะ

แต่พี่ยิ่งยงขอเข้าวัดแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ

นุ่งขาวห่มขาวไปเลยจ้า

หลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลอง

ฟังอีกครั้งนะคะห้าสิบเก้านิ้ว

นี่เลยที่สำนักสงศรัทธาธรรมจังหวัดสาแก้ว

โดยมีการจัดตั้งโต๊ะพิธีบวงสวง
อย่างยิ่งใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล

นักร้องเนี่ยนะมาทั้งที
เวลาไปร่วมงานมันก็ต้องโชว์ลูกคอ

นิดนึงละกันพี่ยิ่งยงแกเลยหยิบ

เก้าสอง ข่าวคราวเงียบหาย

นึกว่าไปได้ดี

ต้องมีลูกคอด้วย เออ ดูลูกคอซะด้วย

ร้องให้กับชาวบ้านที่มาร่วมบุญได้ฟังนะคะ

เรียกว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยค่ะ
สาธุค่ะพี่ ค่ะไปต่ออีก
หนึ่งงานบุญแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะพี่ริวจิตสัมผัสค่ะ
ตั้งโต๊ะหมู่บูชาทำพิธีบวงสวงใหญ่เลยตามภาพเนี่ยค่ะ
ส่งท้ายเทศกาลกินเจที่วิหารอริยะจังหวัดนทบุรีค่ะ
โดยมีประชาชนนุ่งขาวห่มขาวเข้าร่วมพิธีอันเชิญเทพเจ้ากวนอูค่ะ
ซึ่งภายในงานมีพิธีลอดเกียวเทพเจ้ากวนอู
แล้วก็ลอดท้องมังกรเพื่อสะดอกเคราะห์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปด้วยค่ะ
บรรยากาศก็เป็นตามภาพเลยนะคะคึกคักมากจริงค่ะ
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีนะคะพี่ริวจิตสัมผัส
ก็จุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดบูชาเทพเจ้านะคะ
แล้วก็ได้เลขหางประทัดมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
นั่นก็คือดูพร้อมกันนะคะเนี่ยค่ะด้านล่างค่ะ
นั่นก็คือเลข ศูนย์ สอง แล้วก็คือ แปด เจ็ด สอง นั่นเองนะคะ
ยอมใจทีมงานนะภาพมาเบลอเรายังเห็นได้ นะ เออ

แล้วก็คิดดีนะคะจะได้มีแต่สิ่งดีนะคะ